บุญบ้างไฟยิ่งใหญ่จริงๆครับ
โอ้ต้องลงโคลนกันเลยเหรอ
แต่ก่อนจะไปเล่าถึงการลงโครน
ดูนี่ขบวนแห่เขาซะก่อน

ขบวนแห่งานประเพณีบุญบ้างไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮะ
นางรำสวยสมวัยอ่อนช้อยงดงาม

งดงามปีนี้แต่งดงามกันมาเป็นหลายร้อยปีเลย

ก็จะต้องมีจานดาวเทียมติดไปด้วย
อันนี้กระด้งเหรอนึกว่าจานดาวเทียม

เจอบ่อยใช่ไหม เจอว่า

ที่นี่นะฮะเขาเริ่มตั้งขบวนจากสาราอเนกประสงค์บ้านโนนม่วงหมู่เจ็ดตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
และไปตามเส้นทางหลักของหมู่บ้านแล้วก็ไปสิ้นสุดที่วัดโนนม่วง
แล้วภายในงานนี้ขบวนนี้โอ้โหนางรำหญิงสาวที่สวยต่างวัยเนี่ยนะฮะ
มากว่าสามสิบคนบางคนบอกมาเลยมาเลย
แดดไหมช่วงนี้ร้อนนะบอกไม่กลัวใส่แว่นกันแดดแล้วจ้ะไม่กลัวจ้ะ
โอ้โหแว่นกันแดดมันดีอย่างนี้นี่เอง
แต่เขาก็ทำอย่างเต็มที่และไปถึงที่ช่วงไฮไลท์
ยังไง การยิงบ้างไฟ ต้องมีฮะ

มันยิงไปยิ่งสูงยิ่งสูงยิ่งสูงยิ่งฝนตก
ว่าอย่างนั้นนี่คือบ้างไฟจากหมู่บ้านต่างในอำเภอในจังหวัดนะฮะ
มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อยิงบ้างไฟกันแบบนี้
ดูช่วงการจุดหน่อยนี่เขาแห่กันมาเนี่ยเลยจากวัดนะ
มาที่บริเวณทุ่งนาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
และผู้ที่มาร่วมด้วยช่วยดูและเป็นพ่องานใหญ่
ก็คือนายกอบตโพนทองนั่นเอง
ท่านก็ยืนดูด้วยความสนุกสนานแล้วก็คุยกับชาวบ้าน
เป็นไงเป็นไงงานฉันจัดเนี่ยดีไหม

แต่บ้างไฟบางบั้งเนี่ยมันก็ขึ้นดีนะแต่ดีไม่สุด

งั้นจับนายกอบตโยนใส่โคนมันซะเลย

ฝั่งไฟพวกเองเองก็ทำกันเอง
แล้วทำไมข้าต้องรับผิดชอบด้วยการลงโครนล่ะ

ตัวเลยอะ สุดท้ายครับทิ้งท่านนายกอบตไว้อย่างนี้จนโครนนั้นแห้ง

นี่ท่านกลายเป็นนายกอบตตากแห้งไปแล้วฮะ

ให้ดูกันความผูกพันระหว่างชาวบ้าน